ตามความคืบหน้าคดีที่พ่อและแม่ชาวจังหวัดตรัง
มาร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีกับกองปราบ
อยากให้ช่วยรื้อคดีให้หน่อย
ลูกชายวัยยี่สิบสี่ปีชื่อนายธนวิทย์ สิทธิ์คชวันนะครับ
เสียชีวิตปริศนาอยู่ที่คลองแถวบ้าน
เป็นแปลงผักด้วยแล้วก็ต่อสายไฟจากบ้านไปด้วยนะครับ
เสียชีวิตเมื่อแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจในพื้นที่นะฮะ ระบุว่าเสียชีวิตจากการถูกไฟช็อต
แต่ว่าพ่อเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟอะไรในวันนั้น
แล้วมีชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
หรือว่าเสียงร้องของลูกชาย ไม่ได้ลักษณะเหมือนกับว่าถูกไฟช็อต

ส่งศพไปชนะสูตรอีกโรงพยาบาลหนึ่งผลออกมา
มีลักษณะร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้าย

โดยมุ่งไปที่เพื่อนของลูกชายที่เป็นลูกเลี้ยงของตำรวจในพื้นที่
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแฟนสาวของลูกชาย
ที่ไปยุ่งเกี่ยวมีอะไรกับผู้ชายคนนั้นนะครับ
วันนี้พลตมตรีนุกูลไกรทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าได้คุยกับตำรวจคนดังกล่าวแล้วนะฮะที่บอกว่า
ผู้ต้องสงสัยเป็นลูกเลี้ยงของเขานั้น
เขายืนยันว่าเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูกเลี้ยงคนนี้
แล้วตัวผู้ต้องสงสัยเองก็เป็นบุคคลที่มีหมายจับติดตัว
หากมีตำรวจเข้าไปช่วยเหลือก็ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วก็ถูกดำเนินตรวจสอบความผิดทางวินัยด้วยนะครับ
เขานี่มันคือเป็นพ่อเลี้ยง ครับคือ เขา ไม่ ไม่ไม่เขาไม่ชมไม่ได้ติดต่อเลยเขาบอกช่วงหลังนี้ผมเรียกมาพบแล้วนะ เพราะผมก็ต้องการความจริงเหมือนกันว่าความจริงคืออะไรนะครับ ไม่ได้ ส่งเสียเลี้ยงดูหรือ ว่า อืม
ถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนอดีตแฟนสาวของ ชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
เพราะว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
หญิงสาวคนนี้ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตลูกชายไปทำงานที่ภูเก็ต
ก็ไปกับผู้ต้องสงสัยที่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
แล้วก็มีแฟนสาวของทั้งคู่ไปอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วหญิงสาวคนนี้มาบอกกับลูกชายที่บ้าน
ตอนที่กลับมาที่บ้านที่จังหวัดตรังบอกว่า
เนี่ยถ้าแฟนเธอไปมีอะไรกับแฟนเราเธอจะทำยังไง
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นเรื่องปัญหาพวกนี้แน่นอน
ทำให้ลูกชายถูกฆาตกรรมจนเสียชีวิต
อดีตแฟนสาวของชายที่เป็นผู้ต้องสงสัยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าที่แม่ของผู้ตายติดใจว่ามาจากเรื่องชู้สาวยืนยันว่า

ตัวเธอไม่เคยไปถามผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่คบหากับผู้ต้องสงสัยตอนที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
เขาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนของผู้ตาย
มีเรื่องเดียวที่ทะเลาะกับแฟนของผู้ตายก็คือ
เรื่องที่เธอต้องการให้ทางผู้ตายกับแฟนสาวส่งของมาคืนให้เธอ
หลังจากที่เธอย้ายกลับมาที่บ้านพอรู้ว่าผู้ตายก็กลับมาที่บ้านที่ตรังแล้ว
วันนั้นที่เธอไปหาเนี่ยคือไปคุยกับผู้ตายเรื่องค่าส่งของเป็นเงินห้าร้อยบาท
ไม่ใช่เรื่องที่ไปถามว่าอันนี้คือผู้ตายนะฮะ
คือเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปถามว่าถ้าแฟนเธอไปมีอะไรกับแฟนเราแล้วนายจะทำยังไง

สนิทมากค่ะสนิทแบบเป็นเพื่อนรักเพื่อนรักเลยเพื่อนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนตายอะไรพวกนี้คือว่าจะให้จะไปมีเรื่องอะไรก็คือก็คือไปด้วยกัน ค่ะ
เขาเคยพูดว่าต่อให้ว่าจะจะไปมีเรื่องหรือว่ามีปัญหากับใครก็คือมารับซ้อนท้ายไปได้เลยค่ะโตกันมาตั้งแต่เด็กเด็กอะค่ะ
เขาจะไม่เข้าหา ฝั่งฝั่งแฟนผู้ตายไม่เคยเข้าหาเลยเขาจะมีอะไรก็คือหมูหมูหมูหมูอย่างเดียว คือหมูจะเป็นหลักของเขาเขาก็ไม่ได้สนใจแฟนหมูอยู่แล้วอะค่ะตั้งแต่แรกเพราะเขาไม่ได้สนิทด้วยแล้วเขาก็ ประมาณว่าถ้าเกิดไปยุ่งมากก็เกรงใจเพื่อนไม่เคยเลย ไม่เคยเลยค่ะ พูดเรื่องอื่นพูดได้พูดพูดหมดอืมยังเอาเรื่องแฟนมามาเล่า
เราฟังว่าแฟนเขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเรื่องชู้สาวนี้ไม่เคยไม่มีอดีตแฟนไปมีอะไรกับแฟนคนตายจริง
คนตายตายไปแล้วเขา
จะไปอยู่ด้วยกันแล้ว ในความรู้สึกเราไงเขาอาจจะไปอยู่ด้วยกันแล้วถ้าเกิดว่าเขาชู้สาวกันอะแต่นี่อะแฟนผู้ตายเขาไปมีใหม่แล้วไง
ทีนี้แม่ของผู้ตายเนี่ยเขาติดใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องชู้สาวจริงเนี่ยแล้วอดีตแฟนสาวของลูกชาย
ตอนที่ลูกชายเสียชีวิตมาเอาโทรศัพท์ลูกชายไปทำไม
มันมีหลักฐานการพูดการคุยหรือมีอะไรยังไงหรือเปล่านะ
แล้วก็ พอ เอาไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืน
พอนอนแล้วเออขอตัวจับไป บอก

ไปตั้งแต่นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่

แต่อยู่ห้อยไปแล้วแหละ ทางกองปราบก็ขอเหมือนกันเมื่อวานบอกว่า
ไม่ได้อยู่ที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยประสานดูว่าจะ
อยู่ที่ไกลตั้งแต่ป้านี่ไปทำผิดนะจะบอกก็ จะไปบอก
นายว่าฉันทำผิดอะ ไม่บอกไม่มีใครปากแข็งอีตายไหม
คนนะ ก็อย่าบอกว่า เคยเคยทำเลวก็ไม่บอกความเลวของคนหรอก แต่ละคนนะ ไม่มีใครบอกความจริงของตัวเองหรอกไม่มีใครรับหรอก
เราก็เลยถามไปยังอดีตแฟนของผู้ตายนะฮะว่าตกลงเอาโทรศัพท์เข้าไปหรือเปล่า
ซึ่งเธอยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
คืนให้กับแม่ของผู้ตายไปแล้วตั้งแต่วันที่ขอมา
แล้วที่เอามาตอนเกิดเหตุหลังจากผู้ตาย ประสบอุบัติเหตุ
อะไรก็แล้วแต่เสียชีวิตเนี่ยเธอบอกว่าเธอเอามาดูรูปถ่ายที่เคยถ่ายด้วยกัน
ลงแชทไลน์ที่เคยพูดคุยกันไม่เคยลบอะไรจากโทรศัพท์มือถือทั้งนั้น
แล้วก็คืนให้ไปแล้วนะครับอ่าตำรวจกองปราบก็ได้ให้พ่อกับแม่ของผู้ตาย
วันนี้ไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองตรังนะครับ
เนื่องจากญาติบอกว่าไม่มั่นใจตำรวจพื้นที่คือสพรัศดา
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะ เชิญแพทย์ที่ชนะสูตรทั้งสองโรงพยาบาล
แล้วผลไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาถามข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เอาเป็นว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งก็แล้วกันเดี๋ยวจะลองรื้อคดีดูให้